มีคนไปพบศพปริศนานะครับอยู่ในพื้นที่ป่าที่อำเภอปากท่อจังหวัดรัชบุรีนะฮะ
ศพนี้นะฮะอยู่ในป่าช่องเขาเจ๊กโต๊ะ

ว่าเป็นผู้ชายอายุสักสามสิบห้าถึงสี่สิบปีนะครับ
สภาพศพก็ยังมีเสื้อผ้าเป็นกางเกงยีนสามส่วนสีกรมท่าเสื้อยืดสีดำมีลาย
มีเสื้อคลุมแขนยาวสีน้ำตาลด้วยแล้วก็มีรอยแตกที่กระโหลกศีรษะยาวประมาณเกือบสองเซนติเมตรนะครับ
มีกระเป๋าคาดอกสีดำหนึ่งใบแล้วก็หมวกปีกลายทหารหนึ่งใบนะครับที่ตกอยู่แถวนั้น
ไม่มีเอกสารอะไรเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้เลยนะฮะ คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราได้ไปคุยกับคนที่พบศพ
นะครับเขามีอาชีพเก็บหน่อไม้ขายนะบอกว่าเที่ยงครึ่งเมื่อวานนี้ ไปหาเก็บหน่อไม้กับสามี
จะเอาไปขายก็ไปหาแถวช่องเขาเจ๊กโต๊ะนะครับตอนนั้นน่ะพอแยกกันเก็บหน่อไม้ไปก็ไปนั่งพัก
อกเปลือกหน่อไม้ไปด้วยระหว่างนั้นได้กลิ่นเหม็นเน่า แล้วก็มองไปเนี่ยหาที่มาของกลิ่น
พอหันไปเอาไปเจอลักษณะเหมือนขาคนชี้มา ก็ตกใจฮะเรียกสามีให้มาดูว่าเอ๊ะมันขาคน
หรือว่าอะไรยังไงหรือว่าศพหรืออะไรยังไง ปรากฏว่าพอเข้ามาดูกันเนี่ยโอ้โห
เป็นศพจริงนะครับศพคนจริงก็เลยรีบไปบอกชาวบ้านให้ช่วยแจ้งตำรวจมาตรวจสอบ
ก็ตกใจก็ คิดว่ามันต้องใช่ศพแน่เลยเพราะว่าเริ่มแรกเห็นขาเห็นขาเลยสองขา
เห็นขาสองขาต้องเป็นต้องเป็นคนเป็นคนแน่แน่แต่ในภาพที่เห็นขานั้นคือว่ามัน
มันเป็นขาแบบเหมือนแบบยังสมบูรณ์แบบอยู่อะยังไม่ได้เป็นเน่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอน
แต่ตอนที่มาเก็บศพอะคือเน่าแล้วไม่วิ่งไม่วิ่งคือตั้งสติแบบว่าแฟนไม่อยู่กับหนูเลยนะ
แฟน อ่าอยู่ตรงนู้นแล้วหนูนั่งอยู่ตรงนี้คนเดียว
หนูก็เรียกตัวเองมานี่หน่อยมานี่หน่อยนี่ก็ฟังเสียงหนูว่าทำไมเรียกแปลกอะไรอย่างเงี้ย
แฟนก็เลยเดินมาบอกว่าช่วยดูหน่อยดิเจอศพอยู่ไปดูหน่อยดีว่าใช่จริงหรือไม่
เราได้ไปแจ้งคนมาอะไรอย่างเงี้ยแฟนก็มาดูแฟนก็เห็นค่ะเหมือนสมบูรณ์แบบทุกอย่าง
แต่เออใช่เหมือนเขาให้บังตา
คุณนฤทธิได้คุยกับอดีตกำนันตำบลในพื้นที่นะครับ
บอกว่าถ้าดูจากเสื้อผ้าที่ติดอยู่กับศพเนี่ยไม่ใช่ชาวบ้านแถวนี้แน่นอนนะฮะ
เท่าที่ประสบการณ์มา ในในพื้นที่นี้นะ มันมีการอุ้มมาทิ้งหรืออะไรประมาณนั้น
ตามสภาพที่ ที่คนพบทีแรก เพราะว่า
การแต่งตัวการอะไรพวกนี้มันมันไม่ใช่คนเดินป่า
ก็ต้องรอดูว่าเขา พิสูจน์ออกมาแล้ว มันมันเป็นลักษณะไหน
ก็ถือว่ามีเงื่อนงำแล้วครับตำรวจบอกว่าเดี๋ยวส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดก่อน
มีใครแจ้งคนหายเอาไว้หรือไม่ยังไงนะฮะ อ่านี่แหละฮะ ค่ะ